ฝนตกในช่วงบ่ายตกเป็นชั่วโมงเลย
ทำให้มีน้ำท่วมขังหลายพื้นที่
และทีนี้ครับมีเด็กนักเรียนตั้งห้ารายนะฮะ
ที่โดนไฟดูดไฟช็อตจากเสาไฟข้างทาง
ให้คุณผู้ชมไปดูฮีโร่นายนี้ก่อน

อ้า น้อง พี่อ้า โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ยพี่ปั๊มหัวใจน้องได้ไหมคะตัวเองลากช่วยพี่เขาสิลากช่วยสิ

โอ้โห เนี่ยค่ะ คือน้ำกับไฟฟ้าเป็นอะไรที่เป็นเส้นคู่ขนานกันมากเลย ครับ อืม
แล้วเนี่ยค่ะกลายเป็นว่าฝนตกน้ำท่วมแล้วไฟรั่วเห็นเสาไฟฟ้าไหมคะเนี่ยค่ะ โอ้ยคือสภาพ น่ากลัวมากเลยมันมาช็อตน้องอะ แล้วตอน
แรกคนเข้าไปช่วยเหลือนะฮะเอาไว้ด้ามร่มเกี่ยว
คุณ จนด้ามร่มมันหักฮะทีนี้ไม่รู้จะช่วยเหลือยังไงฮะก็มีน้องผู้หญิงที่อยู่ข้างในเนี่ยโยนผ้ามาให้ก็เลยผ้าเกี่ยว
แต่ว่าน้องที่เข้าไปช่วยเนี่ยก็เริ่มหมดแรงแล้วนะน้อง เริ่มหมดแรงแล้วเพราะว่าน้องบาสชื่อว่าน้องบา
คนอื่นเนี่ยคือน้องน่าจะคิดเลยว่าต้องช่วยก่อนเป็น
ดับแรกเลยนะคะไม่ได้เป็นห่วงตัวเองเลยค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะจุดเกิดเหตุบริเวณโรงเรียนราชินูทิศจังหวัดอุดรธานีนะคะ
แล้วเหตุการณ์มันเกิดสักประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้หลายคนถ่ายคลิปเมื่อสักครู่คุณผู้หญิงที่ถ่ายคลิปตะโกนได้ยินไหมคะ

เพราะว่าอะไรน้องที่โดนไฟช็อตเนี่ยคือไม่ได้สติแล้ว
ใช่แต่ถ้าจะปั๊มหัวใจได้นะต้องเอาไปขึ้นฝั่งที่มันแห้งนะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะก็เลยต้องลากกันไปขึ้นฝั่งที่ให้
อย่างที่คุณบุ๊คบอกไปทุลักทุเลแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าของสำนักงานเทศบาลนครอุดรธานีเอง
ตอนที่ลงพื้นที่ไปแล้วเนี่ยก็ช่วยกันตัดกระแสไฟฟ้านะคะ
เพราะนี่แหละเป็นต้นเหตุที่ทำให้กระแสไฟฟ้ารั่ว
แล้วกลายเป็นว่าพอมันเจอกับน้ำเนี่ยมันไปช็อตเด็กนักเรียนห้าคนนะคะเนี่ย
คุณผู้ชมคะ นี่กลายเป็นคลิปที่ถูกส่งต่อกันในโลกออนไลน์เยอะจริง
นี่เป็นหนึ่งจุดนะคุณผู้ชมฮะจุดหนึ่งนะฮะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้ทั่วเมืองอุดรธานีมีเด็กถูกไฟดูดไฟช็อตห้าคน
คนเลยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่แหมตั้งคำถามกันเยอะแล้วค่ะว่า
มันเกิดได้ยังไงภาพซ้ายมือเห็นไหมคะ
นั่นคือน้องบาทคนที่ไปช่วยน้องนะคะนี่นะคะเห็นไหม
น้องเองก็เจ็บหนักเหมือนกันนะคะถูกไฟช็อตต้องประกาศดังเลย
สำหรับฮีโร่รายนี้ชื่อว่าน้องบาทค่ะ
ชื่อจริงก็คืออัธชัยอาจอุดมอายุสิบเก้าปี
เป็นนักศึกษาชั้นปวสปีที่สองแผนกคอมพิวเตอร์วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีนะคะ
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
คือมีโอกาสไปคุยกับน้องบาทค่ะคุณผู้ชม
น้องบอกว่าก่อนเกิดเหตุเป็นช่วงที่น้องไม่ได้มีตารางเรียน
ก็เลยไปรับจ๊อปขับรายเดอร์

ขณะที่กลับจากส่งสินค้าเนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยฝนตกหนัก

แต่มีพลเมืองดีเข้าไปช่วยแล้วนะ ตอนนั้นนะครับ
ก็เลยขี่รถมาถึงจุดที่เกิดเหตุในคลิปนะคะ
แล้วไปจอดหลบฝนเห็นนักเรียน
นักเรียนชายใส่ชุดพละศึกษาเดินตามริมฟุตบาท
นี่ค่ะก่อนที่น้องคนนั้นจะล้มลงตรงฟุตบาทนะคะแล้วตรงเสาไฟฟ้าด้วย
จังหวะนี้ค่ะก็เลยตัดสินใจเข้าไปช่วยเหลือ
ขอร่มจากน้องนักเรียนอีกคนหนึ่งเอาไปเกี่ยวน้องนักเรียนคนนี้ออกมาเนี่ย
จังหวะนี้ค่ะจังหวะนี้ค่ะ เห็นตอนเกี่ยวไหมแล้วร่มก็พัง มันหัก
ก็เลยทำให้น้องนักเรียนหญิงโยนผ้ามาให้จับแล้วก็ดึงร่างน้องผู้ชายออกมาได้
ตอนนั้นน้องบาทบอกว่าผมเองก็โดนไฟช็อตนะ
ทำให้ขาทั้งสองข้างมีอาการชาค่ะ
แต่ถามว่ายังช่วยไหม ช่วยต่อค่ะ ครับ ช่วยฮะ
แต่ว่าเขาบอกเขามึนหัวมากนะตอนนั้น ใช่ใช่นะคะ
นี่ค่ะจังหวะที่ตัวเองก็หมดแรงล้มลงไปนะคะ
น้องบาทบอกว่าที่ต้องการช่วยเหลือเนี่ย
เพื่ออยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์กันก็เท่านั้นเองจริงนะคะ

ทั่วอุดรธานีเมื่อวานมีนักเรียนถูกไฟช็อตห้าคน
ทุกคนหมดสติหมดเลยแต่พูดคุยได้นะคะหลังจากนั้นเนี่ย
ก็ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วหมอให้กลับบ้านได้สี่คน
เหลือน้องนักเรียนชายที่มีอาการมึนหัวมึนศีรษะนะคะ
แพทย์บอกว่าเดี๋ยวให้รอรอดูอาการอีกหนึ่งคืน
ส่วนน้องบาสตอนนี้เหมือนกันค่ะรอดูอาการอีกหนึ่งคืนนะคะ
ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีบอกว่าไง
ตอนนี้สั่งตรวจสอบแล้วสาเหตุที่เกิดไฟฟ้ารั่วแบบนี้
แล้วกลายเป็นไฟช็อตเด็กหมดสติไปห้าคนนะ
เมื่อวานนายกเทศบาลก็ลงพื้นที่แล้วนะตรวจเสาไฟทุกต้นนะครับคุณผู้ชม
ส่วนวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าเดี๋ยวผู้ว่าจะไปเยี่ยมผู้ที่รับบาดเจ็บ
บอกว่าวิธีการช่วยเหลือเนี่ยมันมีนะ
อย่างเช่นที่คุณบุ๊คบอกไปตอนต้นว่า
คืออย่างแรกเลยเราไม่สมควรที่จะเอาตัวเราไปสัมผัส
คือต้องใช้อย่างน้อยเป็นผ้าแห้งเป็นอุปกรณ์อะไรก็ได้